ประเด็นหน้าหนึ่งค่ะไอ้ตั้มสี่สมุนโร่มอบตัวยิงกลางกรุง ครับ ครับ
เราพูดถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
เขาทะเลาะวิวาดกันแถวย่านการค้าอย่างย่านประตูน้ำ
เหตุการณ์ครั้งนี้มีการใช้อาวุธปืนยิงถล่มกันด้วยอาวุธปืนสงคราม
แล้วก็ใช่ค่ะมีผู้เสียชีวิตนะคะเป็นชาวอินเดีย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกความคืบหน้าในเรื่องนี้
ตอนนี้จับตัวคนร้ายกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วหกคน
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีก
เป็นยี่สิบกว่าคนเลยนะคะส่วนผู้บาดเจ็บคนไทยสองคนเนี่ยนะ
ก็มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวตำรวจจะอายัดตัวไว้
เรื่องนี้เราอยากให้คุณผู้ชมติดตามเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสัญญาณสดได้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องการค้นบ้าน
ของแก๊งวัยรุ่นที่กราดยิงที่ประตูน้ำนี่แหละนะคะ
เหตุการณ์นี้นะฮะก็ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มสองแก๊งนะครับ
ก็คือกลุ่มของตึกแดงนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่คุมโต๊ะสนุกอยู่
ใช่กลุ่มตึกแดงเนี่ยเขาอยู่ย่านบางซื่อแต่เขามาคุมโต๊ะสนุกอยู่ประตูน้ำ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเจ้าถิ่นราชประสงค์สองนะฮะ
แล้วก็บอกว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ปืนอากาศนะฮะ
แล้วก็สองผู้บาดเจ็บน่าจะเป็นสองคนในกลุ่มของราชปรารบสอง
ส่วนผู้ชายคนนี้เสื้อ ดำคือนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาล ครับ
หรือว่าในตั้มนะคะเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนกราดยิงบริเวณลานจอดรถ
ด้านข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำ

ใช่เขาชื่อฉายาว่าตั้มตึกแดง
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีคัชชาธาตุศาสตร์
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย

คุมตัวของตั้มตึกแดงได้เนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงตีสองของวันจันทร์ต่อวันอังคาร
ตุลาคมนะครับเพราะว่าเขาเข้ามอบตัวนะ

ค่ะเสร็จแล้วก็มีการสอบปากคำ
โดยพลตำรวจตรีคัชชาก็เปิดเผยนะคะ
ว่านายตั้มหรือว่านายปรีชา
ก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ซึ่งกลุ่มของนายปรีชาเนี่ย
อยู่ที่ชุมชนตึกแดงจริงมีหลายคน
ถ้าเกิดออกหมายจับแล้วก็จะสามารถจับกลุ่ม

จากข้อมูลพบว่าเหตุจูงใจ
มันมาจากการที่กลุ่มของในตั้มปรีชาเนี่ย

คือกลุ่มนายพรเทพพุ่มพวง
ซึ่งเป็นกลุ่มคู่อริที่ได้รับบาดเจ็บ

คุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลใด
ตำรวจแจ้งข้อหาในตั้มปรีชา
คือข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือตั้มตึกแดงเขาสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะ
บอกว่าฝ่ายเขาเป็นฝ่ายที่ใช้ปืนลูกโม่จุด๓
คือไม่ได้ใช้อาก้านะใช้ปืนลูกโม่ยิงเข้าใส่กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นหกนัด
โดยนายปรีชาหรือนายตั้มตึกแดงอ้างว่า
เจ้าถิ่นเข้ามาก่อกวนกลุ่มตนที่ดูแลโต๊ะสนุกเกอร์
ที่เกิดเหตุก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้ง
หลังเกิดเหตุตั้มตึกแดงหลบหนีไปพักที่บ้านพักย่านบางซื่อ
ก่อนตัดสินใจเข้ามอบตัวในช่วงตีสองของวันที่เก้าตุลาคม
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สอบปากคำอย่างละเอียดเลยนะครับ
รวมทั้งไล่ลำดับเหตุการณ์ในวันเวลาเกิดเหตุ
และสมาชิกในกลุ่มเอาของกลุ่มของตั้มตึกแดงก่อน
ตั้มตึกแดงกลุ่มของนายมีเท่าไหร่
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบว่ากลุ่มของตั้มตึกแดงมีจำนวนมากนะครับ

ซึ่งอาจจะมากไปถึง สิบเก้า
คนนะครับอันนี้กลุ่มตั้มตึกแดงนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ปมของการยิงกัน

บอกว่ามันมาจากการที่ทางฝั่งเจ้าถิ่น
เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินชื่อของนายพรเทพ

เขาเอาโพยบอลนะคะมาวางที่โต๊ะสนุก
ที่ในตั้มตึกแดงเนี่ยคุมอยู่
ทีนี้ในตั้มเขาก็ไม่ยอมไงกลัวว่าจะถูกตำรวจจับกลุ่ม

ไม่ต้องเอาโพยพนันบอลมาวางไว้ที่นี่หรอก
แต่เกิดปัญหาการขัดใจกันแล้วก็ทะเลาะกันหลายครั้งแล้วนะฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้มีการออกไหมจับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
รวมทั้งหมดยี่สิบสี่คนเอาแบ่งอย่างนี้
เป็นกลุ่มของนายตั้มปรีชาหรือว่าตั้มตึกแดงสิบเก้าคน

กลุ่มคู่กรณีเจ้าถิ่นเนี่ยนะคะอีกหกคน
ส่วนคนเจ็บสองคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
คือนายพรเทพพุ่มพวงกับนายทักษิณสุขเอียด

ก็คือมีส่วนร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้นั่นแหละ
เขาบอกว่านายพรเทพเป็นกลุ่มของเจ้าถิ่นราชปารพสองใช่ไหม
และพ่อของนายพรเทพก็คือนายบำเพ็ญหรือว่าม็อกพุ่มพวงอายุ สี่สิบสี่ ปีเนี่ย
เป็นคนที่ใช้ปืนอากาศยิงถล่มกลุ่มของนายตั้มตึกแดง
จนทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียถูกลุกหลงเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังดูอยู่ว่าใครเป็นคนยิงปืนอากาศ

ทีนี้ผู้ก่อเหตุรายอื่นๆเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวน
เขาก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานจะขอสารอนุมัติไหมจับโดยเร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่ามีหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
พยายามจะหลบหนีออกนอกประเทศค่ะ
ส่วนเรื่องของปลอกกระสุนที่พบเจอหลายขนาดเหลือเกินนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ว่ามาจากอาวุธปืน
ได้รับอนุญาตให้มีไว้ในความครอบครองหรือเปล่า
ในผู้ก่อเหตุที่คาดว่าจะหนีออกนอกประเทศ
อย่างที่เล่าไปก็คือนายบำเพ็ญหรือว่าม็อกพุ่มพวง
พ่อของนายพรเทพหรือว่าเพชรพุ่มพวง
ซึ่งนายพรเทพพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ประวัติเคยถูกจับกลุ่มข้อหาฆ่าผู้อื่นมาแล้วเมื่อปี๔๐
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานท้องที่สนพญาไทยปี๔๒
แล้วก็ล่าสุดชุดสืบสวนได้เบาะแสว่านายบำเพ็ญ
หลบหนีข้ามชายแดนไปประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองว่ายังไงบ้าง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าตำรวจออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว

เรื่องต้นยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองเป็นลูกน้อง
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะคะเป็นลูกน้องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลย่านประตูน้ำและบางซื่อหรือไม่
อันนี้ท่านบอกว่าจะต้องรอตรวจสอบอีกนะคะ
เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคล
แล้วก็จะต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
รวมถึงประชาชนทั่วไปให้มีความมั่นใจ
โดยเฉพาะเรื่องของการกวาดล้างอาวุธสงครามที่เอามาใช้ในการก่อเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความคิดของพลเอกประวิทย์
คิดว่าไม่น่าจะใช่กลุ่มผู้มีอิทธิพลหรือว่ามาเฟีย

เพราะว่าที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองบอกว่า
มีการกวาดล้างจับกลุ่มกลุ่มผู้มีอิทธิพลมาโดยตลอดนะคะ
ครับ ส่วนเมื่อคืนนี้สักช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่า
ทางด้านพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็รุดไปที่สนพญาไทยเลยคุณ
เพื่อไปประชุมชุดสืบสวนตำรวจนครบานติดตามคดีนี้แหละครับ
เพราะว่ามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถติดตามผู้ร่วมก่อเหตุได้เพิ่มอีกสองคน
คือนายเบิร์ตและนายบัง
ซึ่งเป็นลูกน้องของนายปรีชาหรือว่าตั้มตึกแดง
รวมขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุทั้งสองฝ่ายได้ ห้า คน

ค่ะมีใครบ้าง ไล่เลี่ยงกันซะหน่อยฝั่งของตั้มตึกแดงก่อน
ก็แน่นอนนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือตั้มตึกแดงเข้ามอบตัวใช่ไหม
นายเบิร์ตนายบังและนายบลูถูกจับนะครับ
ก็เท่ากับฝั่งของตั้มตึกแดงถูกไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คน
คาดว่าฝั่งของตั้มตึกแดงมี สิบเก้า คนถูกต้องไหมครับ
ส่วนฝั่งเจ้าถิ่นราชปรารบสองที่ใช้ปืนอาก้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็อายัดตัวผู้บาดเจ็บไว้สองคนก็คือนายพรเทพ พุ่มพวง
บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาอันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะมีหลักฐานชัดเจนแล้ว
ว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุส่วนอีกคนคือนายทักษิณสุขเอียดก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
ก็เป็นฝั่งของเจ้าถิ่นราชปราลบสองเช่นเดียวกัน
แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการอายัดตัวไม่ได้แจ้งข้อหานะ
เพราะว่าต้องสืบสวนสอบสวนต่อเท่ากับว่าตอนนี้นะครับ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว ห้า คน
และในจำนวนนี้ถูกจับพร้อมอาวุธปืนเถื่อนขนาดจุดสามแปดจำนวนสองกระบอก
และเป็นกระบอกที่ใช้ยิงปะทะกับคู่อบริในวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
นี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเหมือนกันนะคะ ครับ
ว่าแบบโอ้โหพกอาวุธสงครามกันเหมือนเป็นหนังสติ๊กเลยอะค่ะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเรื่องนี้

แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะไปไปฟังเสียงของทางด้านพล ตำรวจ ใช่ค่ะ ผู้ บัญชาการตำรวจนครบาลนะนะ
วันนี้ก็ความคืบหน้าของเราก็สามารถทำการจับกลุ่ม กลุ่มที่ก่อเหตุได้หนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มอบตัวสี่ สี่คนนะครับ
แล้วก็อายัดตัวคือผู้บาดเจ็บนะครับ
ซึ่งอยู่โรงพยาบาลอีกหนึ่งนะครับ
ณเวลานี้ ส่วนอีกสิบกว่าคนอยู่ในระหว่างที่ทำการติดตามอยู่ นะครับ
ก็คือสรุปผู้ก่อเหตุทั้งหมดประมาณสักยี่สิบคนโดยประมาณ
นะครับณเวลานี้ทั้งสองฝั่งนะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะทั้งสองฝั่งนะครับ
นี่แหละครับก็กลุ่มชุมชนตึกแดงกลุ่มโต๊ะสนุกเนี่ยก็มี
นายตั้มนายเบิร์ตนายปังนายหนึ่งนายบลูห้านะครับ
แล้วก็ฝั่งของเจ้าถิ่นราชปรารภสองอายัดตัวไว้ทั้งสองผู้บาดเจ็บก็คือ
พุ่มพวง ซึ่งเป็นพ่อของนายพรเทพเนี่ยนะครับก็คาดว่าหลบหนีไปประเทศกัมพูชาแล้ว
ก็กลายเป็นพาดหัวข่าวแล้วครับเรื่องของนายม็อกเนี่ยนะฮะ
กลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุทั้งสองฝ่ายโอ้โหมากกว่า ยี่สิบ คน
ยืนยันทั้งสองกลุ่มเป็นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริกันอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ประตูน้ำกับกลุ่มวัยรุ่นจากฝั่งธนบุรี
และไม่ได้ขัดแย้งทางธุรกิจในพื้นที่ประตูน้ำ
ทั้งนี้ไม่มีใครสั่งการอยู่เบื้องหลัง
เพราะตอนแรกมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะครับ
ส่วนเรื่องของพี่ชายผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นชาวอินเดีย
เมื่อวานนี้พี่ชายผู้เสียชีวิตก็รับมอบเงินเยียวยาจากหน่วยงานของไทยแล้วนะครับ
ก็ร้องไห้เสียใจไม่คิดว่าน้องชายของตัวเองจะมาเสียชีวิตอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็มีข้อมูลจากไกด์นะคุณไกด์ที่พานักท่องเที่ยวชาวอินเดียเข้ามาเที่ยวในวันเกิดเหตุ
แล้วก็หนึ่งในนักท่องเที่ยวของกลุ่มเขาเสียชีวิตไป
เขาบอกว่าไก๊เห็นเหตุการณ์เลยนะตอนนั้นรีบให้นักท่องเที่ยวหลบขึ้นรถ
แต่ผู้เสียชีวิตวิ่งขึ้นรถไม่ทันนะครับถูกยิงจากข้างหลังทะลุท้องตัดเส้นเลือดใหญ่
โดยผู้เสียชีวิตพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่จะหมดสติบอกว่าบอกเมียฉันด้วย
นั่นคือคำพูดสุดท้ายของผู้ตายนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้รอติดตามความคืบหน้านะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเช้านี้การไปค้นบ้านของแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงผู้สื่อข่าวสามารถขึ้นสัญญาณได้
เดี๋ยวเรารายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ใช่ครับ